ไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโอ้โหไม่น่าเชื่อคุณภาคภูมิ ครับ
มีคุณลุงคนนึงอายุห้าสิบสามแกก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปปรากฏว่าน่าจะอุบัติเหตุรถล้มอะ
แล้วตกลงไปที่ป่าย่าข้างทางแล้วบังเอิญว่ารถจักรยานยนต์ทับตัวแก แล้วขยับไม่ได้
ก็เจ็บอะก็ตะโกนร้องเรียกให้คนช่วยไม่มีใครได้ยินคุณลุงต้องนอนอยู่แบบนั้นสามวันสามคืน
วันสามคืนเหรอ ใช่คือรถจักรยานยนต์ทับตัวอยู่แล้วก็นอนร้องอยู่แบบนั้นอะ
โอ้โหแล้วโชคดีไปเจอได้ยังไงรู้ไหมคะครับมีคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปแล้วบังเอิญของตก
ตรงนั้นพอดีเลยจอดรถจักรยานยนต์ลงไปเก็บของ
แล้วก็เห็นรถจักรยานยนต์อยู่ในป่าย่าข้างทางเลยเดินไปดูใกล้ใกล้
อ้าวคุณลุงนอนคือขออภัยนะนอนเน่าอยู่ตรงนั้น
เพราะแผลเน่าแล้วกลิ่นเหม็นเลยอะ
มีท่อไอเสียที่ทับตัวอยู่ด้วยมันก็เลยฟกช้ำเน่าอะไรพวกนี้หมด

โอ้โหแล้วมันมันเป็นจุดอับสายตาพอดีนะ
จริงแล้วกู้ภัยบอกว่าถ้าไม่มีคนไปเจอเนี่ยนะ
ลุงตายแน่คือตายแน่
ขาดน้ำขาดอาหารแล้วมีแผลด้วยไง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยอายุทยาจุดเอเชียค่ะ
ไปช่วยเหลือนายสำรวยแสงพระจันทร์อายุห้าสิบ
หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่ทถุง สามเจ็ดศูนย์หก พระนครศรีอยุธยา
ทับร่างอยู่นะคะก็ช่วยกันออกมา
เอาออกมาจากป่าข้างทางเอาน้ำให้ดื่ม
จุดตรงนี้เป็นช่วงทางโค้งค่ะ
ใกล้กับทางเข้าด้านหลังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไงตรวจสอบตามตัวเนี่ยแผลโอ้โหแผลเยอะมากค่ะ

แล้วมดกัดเต็มตัวไปหมดตามหน้าตามโอ้โหตามแผลเนี่ยมดเต็มเลย
แล้วหน้าซีดปากแห้งไม่ได้กินน้ำไม่ได้กินข้าวมาสามวันสามคืนนะคุณผู้ชม ครับ
จากการสอบถามนายสำรวยเบื้องต้นเนี่ยนะคะอาการสาหัสมากนะคะ
ให้ข้อมูลแค่สั้นคือพูดก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วอะค่ะ
บอกว่าประสบอุบัติเหตุมาสามวันแล้วนอนอยู่อย่างนั้นสามวันสามคืนแล้ว
เรียกให้คนช่วยแต่ไม่มีใครได้ยิน

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับนางสาวกันนพัฒน์สุริแสงอายุสามสิบปี
เป็นพนักงานฉุกเฉินการแพทย์หน่วยกู้ภัยอายุทยาค่ะ
เธอเล่าให้ฟังว่าตอนที่ไปช่วยเหลือคุณลุงสำรวยเนี่ยนะคะ
คือคุณลุงวิกฤตแล้วนะคะแผลเน่าแล้วค่ะ
ความดันต่ำมากหายใจเร็วมากสภาพร่างกายคือวิกฤตแล้ว
ขาดน้ำขาดอาหารมาสามวันแล้ว
ถ้าไปช่วยช้ากว่านี้คุณลุงสำรวยตายแน่แน่ครับจากการตรวจสอบนะคะ
ก็คือในช่วงเย็นสามธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคุณลุงสำรวยขี่รถจักรยานยนต์กำลังกลับบ้าน
ตามรายงานตามข้อมูลที่ได้มาคือคุณลุงเมานะคะอืม
คุณลุงสำรวยเมาแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
แต่ว่าตรงนั้นเป็นทางโค้งโค้งอันตรายเกิดอุบัติเหตุบ่อยคาดว่าหลุดโค้ง
แล้วตกลงไปข้างทางแต่ตกลงไปค่อนข้างลึก
แล้วเป็นจุดที่อับสายตาคนมองไม่เห็น
แล้วรถจักรยานยนต์ทับตัวคุณลุงสำรวยค่ะ ลักษณะการทับเป็นแบบนี้ค่ะครับ
ท่อไอเสียของรถจักรยานยนต์ไปกดทับที่หลัง
แล้วก็ที่ช่วงเอวด้านซ้าย อืม ลุงสำรวยเมาด้วย เจ็บด้วย
ไม่มีแรงส่งเสียงขอความช่วยเหลือ คืนที่เกิดเหตุอะ
คือเหมือนกับน็อกไปเลยครับแต่พอวันถัดมา
เช้ามาอีกวันก็พยายามตะโกนเรียกตะโกนร้องให้คนมาช่วย
แต่ไม่มีใครได้ยินเลยคุณผู้ชมพอช่วงเย็นห้าธันวาคม
โชคดีจริงที่มีคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปจุดเกิดเหตุ
โชคดีจริงที่เขาทำของตกตรงนั้น
ถ้าเขาของไม่ตกเขาก็ไม่หยุดเขาก็ขี่เลยผ่านไป
เขาทำของตกค่ะเขาหยุดเก็บของเหลือไปเห็นรถจักรยานยนต์ล้มอยู่
เข้าไปดูใกล้ถึงจะเห็นร่างของคุณลุงสำรวยว่ารถจักรยานยนต์ทับร่างอยู่
ก็เลยโทรเรียกกู้ภัยให้เข้ามาช่วยนะคะ
เมืองต้นแกน่าจะมีอาการดื่มมานิดหน่อยค่ะ
แล้วก็ลงไปอยู่ข้างล่างแล้วทีนี้เหมือนแกนอนคว่ำอยู่แล้วก็หน้าขึ้น
แล้วก็รถทับตัวทับแขนแกอีกทีนึง
ก็คือทำให้แกไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ช่วงช่วงระหว่างที่แกเนี้ย
แกก็ตะโกนเรียกคนให้มาช่วยแกบอกว่าไม่มีใครได้ยินแกเลยค่ะ
มีบาดแผลที่หลังแล้วก็หน้าอกอะค่ะก็คือตอนไปเห็นพอยกรถขึ้นอะ
ก็คือเสื้อผ้าเนี่ยติดกับหนังแล้วเริ่มเริ่มเปื่อยเริ่มมีเริ่มเน่าแล้วค่ะ
ก็เหมือนแกดีใจค่ะแล้วก็ ตัวสั่นปากสั่นแบบหิวน้ำขอน้ำจิบหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งตัวแกก็มีแต่กลิ่นชีกลิ่นอุจจาระค่ะเพราะว่าแกโดนรถทับแกก็คงจะ ถ่ายอยู่กับที่
ไม่เคยเจอค่ะส่วนมากถ้าเจอก็จะเสียชีวิตนะคะพี่
ใช่แต่อย่างลุงนี่ถือว่าโชคดีมากที่ยังมีคนไปเจอเพราะว่าอาการลุงแกก็ค่อนข้างหนักพอสมควรนะคะ
ลุงสำรวยก็อายุห้าสิบสาม นะ ตอนที่หายจากบ้านไปแม่ก็ตามหานะฮะคุณแม่อายุเจ็ดสิบหกนะครับ ใช่ ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปคุยกับนางแสงจันทองศรีเหลืองอายุเจ็ดสิบหกแม่ของนายสำรวย
แม่บอกว่านายสำรวยลูกชายหายจากบ้านไปสามวันครอบครัวก็ช่วยกันตามหา
ไปแจ้งความคนหายไว้ที่สพพระนครศรียุธยานะครับ ซึ่งแม่เชื่อว่าที่หาลูกชายไม่เจอ
เพราะต้องมีผีบังตาไว้แน่นอนนี่ฮะแม่เชื่อแบบนี้ก็เพราะว่าอย่างนี้ครับ
ธันวาคมก่อนที่นายสำรวยจะออกจากบ้าน
วันนั้นแม่บอกกับนายสำรวยว่าวันนี้ถ้าจะออกจากบ้านไปเนี่ย
ต้องไปช่วยลูกสาวทำงานนะอย่าไปกินเหล้า
นายสำรวยก็ตอบกลับแม่ว่าโอ๊ยผมไม่กินเหล้าแล้วแม่
ถ้าผมกินนะขอให้ตายโหงเลย นี่ โอ้โห
อย่างนี้เลยแล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไปแล้วไม่กลับมาอีกเลย
หาไม่เจอด้วยนะครับสามวันสามคืนแม่ไปตามที่คาแคร์ที่ลูกไปทำงานแทนหลานสาว
พนักงานก็บอกว่าอ๋อวันนั้นเลิกงานไปแล้ว นายสำรวยก็ไปนั่งกินเหล้าอยู่
แล้วก็ถึงขอตัวกลับบ้าน อ่าไหนบอกแม่ว่าจะไม่กินไงถ้ากินขอให้ตายโหง
แม่ก็เลยบอกว่าเพราะว่ามารับปากกับแม่ไว้อย่างนี้หรือเปล่า
หลานสาวก็ไปตามหาตามเส้นทางกลับบ้านแล้วนะผ่านจุดนี้ด้วยนะค่ะ
จุดที่รถจักรยานยนต์ตกลงไปแล้วก็ทับร่างนายสำรวยอยู่อะ

หายังไงก็ไม่เจอ ไม่ได้ยินเสียงไม่อะไรทั้งสิ้น
แม่บอกว่าก่อนจะเจอตัวนะแม่จุดธูปเก้าดอกยกมือไหว้ขอหลวงพ่อโตหลวงปู่ดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะประจำพื้นที่บ้านนะแล้วก็ไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่ด้วยขอให้เจอลูกชายถ้ายังมีชีวิตอยู่เนี่ยขอให้ตามพบเนี่ยแม่ทำให้คุณสุชาดาดูเลยเนี่ย
เนี่ยแม่ว่าอย่างนี้เลยบอกสารพระภูมิที่บ้านเนี่ยหรือถ้าตายแล้วมาเข้าฝันบอกก็ยังดี จนเย็นเมื่อวานนี้มีคนไปเจอลูกชายรถแหกโค้งตกอยู่ข้างทางอาการสาหัส

เก้าดอกเดี๋ยวแม่บอกเล่าเจ้าที่เจ้าทางก็ดูหลวงพ่อโต นั่นแหละก็บอกเสร็จสับแล้วพอเย็น
ก็รู้ข่าวแล้วขอว่าถ้าลูกไปตกอยู่ที่ไหนแล้วก็ถ้าเขาตายก็ให้มาเข้าฝันว่าอยู่ตรงไหน
ถ้าเขาไม่ตายก็ให้เขาเลาะลองกลับบ้าน
คุณแม่ก็อายุเยอะแล้วอายุเจ็ดสิบหกคุณแม่บอกว่า
แม่เองก็สภาพร่างกายไม่พร้อมที่จะ ไปเยี่ยมลูกชายคุณสุชาดานักข่าวของเราก็เลยเปิดภาพให้ดู แม่เห็นภาพแผลของลูกชายโอ้โหแม่ตกใจมากเลยนะ อืม อ๋อ
แม่ก็เดินไปยกมือไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลให้ลูกชายหายด้วยอะค่ะ อืม หายมามาบ้านไวๆเลยเจ้าประคุณสาธุเจ้าที่เจ้าทางช่วยหน่อย เพราะลูกไม่รู้จะไป

อาการของนายสำรวยยังน่าเป็นห่วงนะคะยังโคม่าอยู่
คุณหมอต้องใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ดูเรื่องของบาดแผลค่ะ
เพราะว่าเกิดภาวะติดเชื้อแผลเนี่ยไปสัมผัสกับปัสสาวะอุจจาระของนายสำรวย
ตอนที่นอนรอคอยความช่วยเหลืออยู่แผลก็เลยติดเชื้อแล้วมันก็เน่าแล้ว
อ้าวก็ขอให้ปลอดภัยแล้วก็หายดีนะฮะ
แต่ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนนะครับ
คือเมาแล้วต้องไม่ขับจริงจริงอะใช่ค่ะนะ